ฉันจะพาไปบุกอีกหนึ่งที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอขุนยวมเนี่ย
มันมีอะไรดีๆเด็ดๆมีเรื่องราววิถีชีวิตของชาวบ้านเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย

ไม่ต้องขอแนะนำนะคุณผู้ชมตื่นเช้ากันนิดนึง
ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะเดี๋ยวจะพาไปเดินตลาดชุมชน
มันจะทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านที่แท้จริงเลยเวลาเราไปตลาดชุมชนใกล้ๆนะคะ
ดิฉันเดินสำรวจนะตลาดเช้าที่บ้านเมืองปอนแห่งนี้นะ
ไปกับแม่ครัวมือหนึ่งของที่นี่เลย
เราเห็นวัตถุดิบพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองหลายอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
อย่างเช่นขนมเทียนไทยใหญ่

ขนมเทียนไทยใหญ่เนี่ยห่อด้วยใบตองเนี่ยนะคะเหมือนขนมกล้วยเลย
แต่รสชาติมันเหมือนขนมเข่ง
จริงแล้วก็จะมีอีกหลากหลายอย่างเลยเนี่ยค่ะ
มียำหนังโก้ด้วยนะหนังโก้อันนี้เป็นสาหร่ายชนิดหนึ่ง
ใช่เอาไปยำอันนี้เป็นอันนี้เป็นขนมเทียนไทยใหญ่คุณ

ใช่ลักษณะมันจะแบบเหมือนขนมเข่งส่วนอันนี้เป็นยำหนังโก้ที่บอก
ยำหนังโก้ก็คือหนังหมูหรือว่าหนังวัว
รสชาติจะเค็มมันนัวนี่แหละ
หอมเครื่องเทศนิดหนึ่งนะคะแต่ที่เด็ดเลยก็คือนี่ค่ะ
เราไปซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารที่เป็นอาหารพื้นถิ่น
กับแม่ครัวมือหนึ่ง ก็เลยได้ทดลองทำอาหารแบบพื้นเมืองไทยใหญ่ดู
ไม่ธรรมดานะคุณทำไปสามเมนูด้วยกันนะคะ
มีแกงฮังเลแบบไทยใหญ่ด้วย ไก่อุ๊บ หรือว่าอุ๊บอาซิเปียนครับ ไก่อุ๊บ
อะไรนะ อุ๊บอสิเปียนเขาเรียกแบบนี้ นี่คือชื่อเมนูพื้นถิ่นเขา
ใช่หรือว่าไก่อุ๊บนั่นเองนะคะแล้วก็มียำสาหร่ายหน่อไม้นะ
เป็นวัตถุดิบลับอย่างที่ดิฉันบอกแหละหาทานยากแล้วก็เป็นอาหารพื้นถิ่นด้วยนะคะ
และที่สำคัญค่ะ ทุกเมนูอร่อยมาก ว้า
เราได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนชาวไทยใหญ่นะคะทั้งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอาหาร
ตลาดวิถีชุมชนเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะถ้าอยากเห็นแบบเต็ม
และคุณเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงเสน่ห์ของมันจริงๆต้องติดตามกันเลยในวันอาทิตย์นี้นะคะ
สิบหก ธันวาคมเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการ โอ้ โห ไทยแลนด์ โอ้ โ ห